ประชาชนทั่วประเทศทั้งหน่วยงานภาครัฐ
ภาคเอกชนหรือแม้แต่สถาบันการศึกษาก็ได้จัดกิจกรรม
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชกันมากมายทีเดียวค่ะ
เช่นที่โรงเรียนอสัมชันมัธยม

เป็นพระบรมชายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อย่างพร้อมเพลียงและสวยงามติดตามจากรายงานค่ะ
พระบรมฉายาธิสลักษณ์ทั้ง เก้า ภาพได้ถูกแปรอย่างพร้อมเพรียง
โดยนักเรียนชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนอัสสัมชัญจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน
ที่รวมใจถวายงานน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อโรงเรียนอัสสัมชัญมาตั้งแต่ปี สองพัน
โดยประธานเชียร์และรองประธานเชียร์ของโรงเรียนอัสสัมชัญให้สัมภาษณ์ว่าภาพแต่ละภาพได้ผ่านการคัดสรรเป็นอย่างดี
เพื่อน้อมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งแม้จะมีเวลาซ้อมไม่นาน แต่ความร่วมมือที่ดีในวันนี้จึงทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
แต่ว่าความท้าทายของงานนี้มันอยู่ที่เราต้องจัดสแตนแนวนอนให้เห็นภาพครบทุก ทุกเพจนะครับ
ได้ทุกคนต้องนิ่งเงียบและฟังแต่ประธานกับรองประธานครับ ไม่งั้นก็คือจะไม่รู้เลยว่าจะต้อง
แปลภาพอะไรเปิดโค้ดอะไรและแปลตอนไหนบ้างครับ พระ
บรมฉายาธิสลักษณ์ที่ถูกนำมาแปรอักษรในวันนี้ประกอบด้วย
พระบรมฉายาธิสลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี
พระบรมฉายาธิสลักษณ์ขณะทรงผนวช
มหาบพิตรสถิตบวรนิเวศสถาน
พระบรมฉายาธิสลักษณ์กับพสกนิกรชื่อว่า
พระผู้ก้มโน้มลงสู่ดินถิ่นประชาไพร่ฟ้าสุขสันต์
ภาพที่ห้าทรงประทับลงกลางใจไทยทั้งชาติ
ถ่ายทอดพระอริยบทขณะทรงงาน
ภาพที่ หก พระบรมฉายาลักษณ์ประจักษ์ใจไทยทุกบ้าน
หรือภาพที่มีทุกบ้าน
ภาพที่เจ็ด แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถด้านกีฬาทางน้ำ
ชื่อภาพพระอัจฉริยภาพกว้างไกลดุจสายชล
ภาพที่ แปด พระราชกรณียกิจเพื่อราษฎร
เพื่อเราเผ่าสยาม ถ่ายทอดพระราชกรณียกิจ

และภาพที่ เก้า พระบรมฉายาธิสลักษณ์
ฉลองพระองค์เต็มยศ อิสริยราชกษัตริย์ไทย พระทรงไว้ซึ่งคุณธรรม
และปิดท้ายด้วยพระบรมฉายาธิสลักษณ์ท่านเสด็จสู่ฟากฟ้าปกป้องประชาชนจากแดนสวง
นอกจากภาพพระบรมฉายาธิสลักษณ์จากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ไทยแล้ว
ซึ่งกิจกรรมแปรอักษรเป็นหนึ่งในธรรมเนียมปฏิบัติของนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญเพื่อเชียร์กีฬาฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรที่มีขึ้นทุกปี
แม้ กิจกรรม ฟุตบอลประเพณี จตุร มิตร ครั้งที่ ยี่สิบแปด จะงดบางกิจกรรม ไปสำหรับปี นี้นะคะ แต่ว่านักเรียนจาก โรงเรียนอัส สัมชัญ พร้อมด้วยอีก สามชาย ล้วน อย่างกรุงเทพคริสเตียนเทพศิรินทร์และสวน กุหลาบ ก็ เตรียมจัด กิจกรรม แปร อักษรครั้ง เฉพาะกิจ ขึ้นค่ะ ธิตภาสิริ พิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน เพิ่งจะเริ่มทำเมื่อตอน สี่โมงเย็นแต่คน ที่สุด ยอด ที่สุด ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบคนทั้งม หนึ่ง มสอง มสามอี พี หนึ่ง อีพีสอง อีพีสาม และมสี่คุณคือสุด ยอดของอัสสัมชัญ